เสียบอยยังจำกันได้ไหมฮะ
เมื่อสิบหกกันยายนที่ผ่านมานะครับ
ตอนนั้นเสียบอยบอกอ๋อผมยังไม่มีแฟน

เสียบอยนี่เขาเป็นเซลล์ขายรถนะครับท่านผู้ชมครับอยู่ที่ชัยภูมินะฮะ

แต่ทีนี้นะครับเวลาผ่านไปเนี่ย
ตั้งแต่ถูกรางวัลที่หนึ่งเสียบอยไม่เคยลืมเลยนะฮะ

วันนั้นเนี่ยมาขอให้ช่วยซื้อหน่อย
กำลังนั่งกินข้าวอยู่ที่ร้านอาหารเหลือสลากชุดแปดใบสุดท้ายจะกลับบ้านจังหวัดเลยแล้ว
ไปขายอยู่ชายภูมิคุณบอยเขาเลยเอาสงสารตัวเองเขาก็เป็นคนขายรถเหมือนกัน
ก็เลยช่วยซื้อเอาไว้เอาถูกฮะวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เสียบอยนะฮะนายภัยศาลเศรษฐีใหม่นะครับสี่สิบแปดล้าน
ติดตามหาแม่ค้าลอตเตอรี่คนนี้จนเจอภาพนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ไปหาที่จังหวัดเลยนะฮะนี่ครับ แล้วก็ถ่ายภาพเอาไว้นะฮะ
บอกว่าน้ำใจจากผู้ได้รับกลับมาเป็นผู้ให้
เสียบอยสี่สิบแปดล้านออกตามหาผู้หยิบโชคใหญ่ให้สินน้ำใจจากเสียบอย
บอยก็นำเงินสดจำนวนหนึ่งไปมอบให้นะฮะแต่ขออนุญาตปิดเอาไว้ไม่บอกนะครับ
แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ต่างนั่งพูดคุยสนทนาอะไรกัน
แม่ค้าลอตเตอรี่คนนี้ก็บอกว่าโอ้โหก็ต้องดีใจด้วย
แสดงความยินดีด้วยที่ถูกรางวัลใหญ่
คนที่ติดตามเห็นทางเฟซบุ๊กก็บอกว่าโอ้โห เป็นเป็นน้ำใจที่น่าชื่นชม
จริงน่ารักมีน้ำใจจริงนะคะ ไม่ลืมกัน
ถ้าผมถูกสี่สิบแปดล้านอย่างนี้ผมก็จะไม่ลืมคุณเขียนมาสอน
ค่ะแบ่งให้เท่าไหร่คะ เดี๋ยวมามอบน้ำดื่มให้สักสองแพ็ค